หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัดหนองคายร่วมกันซ้อมจริงพิธีลอยอังคารพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเพื่อความเรียบร้อยก่อนพิธีจริงในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณพลอยสจีฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากริมแม่น้ำโขงในจังหวัดหนองคายค่ะเชิญค่ะ
นะคะหรือเรือลาดตะเวนลำน้ำหนึ่งหกเก้าค่ะลำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันนะคะ
ก็คือเรือหลักค่ะที่จะใช้ในการบรรจุเท่าอัฐินะคะของพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณค่ะ
ไปลอยอังคารนะคะในลำน้ำโขงจังหวัดหนองคายค่ะ
โดยในวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้ทำการซักซ้อมใหญ่เสมือนจริงนะคะ
เพื่อความเรียบร้อยแล้วก็ความสมบูรณ์ที่สุดในงานพิธีค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีข้อกังวลใจเล็กน้อย

แต่ก็คาดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้แน่นอนค่ะ
ซักซ้อมใหญ่ขบวนเรือพิธีลอยอังคารพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณ
ในวันนี้นะคะนำโดยหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงหรือนลขค่ะ
ตำรวจน้ำนะคะเทศบาลเมืองหนองคายฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ
โดยเป็นการซักซ้อมเสมือนจริงนะคะเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด
และเพื่อให้พิธีมีความเรียบร้อยสมบูรณ์แบบมากที่สุดในวันที่ สามสิบ มกราคมนี้ค่ะ
โดยการเริ่มซ้อมนะคะ เริ่มซ้อมจากการจัดรูปขบวนค่ะ แล้วก็ลอยลำเรือนะคะ
ซึ่งเรือที่ใช้นำขบวนค่ะจะเป็นเรือของกรมเจ้าท่า
ตามด้วยเรือหลักหนึ่งหกเก้าของนรข.
ตามด้วยเรือตำรวจน้ำสามลำนะคะเรือตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งลำค่ะ

และเรือตำรวจน้ำปิดท้ายขบวนอีกหนึ่งลำ

ก็จะมีเรือของอำเภอเมืองหนองคายค่ะ

แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้กับฝั่งประเทศเพื่อนบ้านค่ะ
เพื่อไม่ให้เกิดการตัดขบวนนะคะ

ก็จะเป็นเรือเล็กของนรขอนะคะ
ประชาสัมพันธ์ชาวบ้านด้วยเช่นเดียวกัน
สำหรับเส้นทางในการเดินเรือนะคะ

ก็จะมีการเคลื่อนทวนแม่น้ำโขงนะคะ

ให้ประชาชนที่รออยู่บนตลิ่งนะคะ

ล่องตามแม่น้ำโขงไปยังพระธาตุกลางน้ำ

ก็จะวนจำนวนสามรอบองค์พระธาตุค่ะ
แล้วก็ประกอบพิธีลอยอังคารโปรยเท่าอัฐิค่ะ
โดยจะให้ญาติสายตรงของหลวงพ่อคูณนะคะ

ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็คาดว่าจะใช้เวลา
ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการประกอบพิธีค่ะ

นาวาโทสุชวิทย์เบญยจินดาค่ะ
หัวหน้าสถานีเรือหนองคายนะคะ

ตอนนี้นะคะยังคงมีข้อกังวลใจ
ในเรื่องของสันดอนทรายที่เกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอุปสรรคนะคะ

สำหรับเรือเอกชนค่ะก็จะทำให้รูปขบวนของเรือนั้นไม่สวย
แต่เจ้าหน้าที่นั้นนะคะก็สามารถแก้ปัญหาได้ค่ะ
โดยจะต้องมีการซักซ้อมให้เข้าใจตรงกันมากที่สุด
นอกจากการซักซ้อมขบวนเรือในวันนี้แล้วนะคะ
ทางเทศบาลเมืองหนองคายค่ะก็จะเข้ามาทำความสะอาดนะคะ
รวมถึงการจัดตั้งเต็นต์ค่ะบริเวณท่าเทียบเรือนะคะ
เพื่อที่จะรองรับประชาชนค่ะที่จะเดินทางเข้าร่วมพิธี

โดยคาดว่าจะมีประชาชนนะคะเดินทางเข้ามากว่า หนึ่งแสนคนค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองนะคะก็ได้มีการแนะนำค่ะ
จุดที่ประชาชนสามารถร่วมชมริ้วขบวนได้
นั่นก็คือบริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาว
ที่มีความยาวกว่า หก กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้มีการขอความร่วมมือ

เพื่อที่จะน้อมค่ะส่งดวงวิญญาณของหลวงพ่อคูณนะคะ
ไปสู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

รายงานสดจากบริเวณแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย